ไปดูความคืบหน้าเหตุการณ์ต่อเนื่องกัน
มันมีเหตุการณ์ที่รถมอเตอร์ไซค์ถูกรถเก๋งชน
บนสะพานไทยญี่ปุ่นแถวพระรามสี่

แต่มันมีบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องไปร่วมกับเหตุการณ์นี้

ไม่ให้รถกู้ภัยไปรับคนเจ็บออกมาจากพื้นที่

ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไร
แล้วไปยุ่งกับเหตุการณ์นี้ทำไม
ยิงปืนขู่เขาทำไมอะไรแบบนี้
คือเหมือนตอนแรกอะเข้ามาเหมือนจะห้ามไม่ให้มอเตอร์ไซค์กับรถเก่งที่เป็นคู่กร

กันยิงขู่คู่นี้ไม่ให้ไม่ให้ทะเลาะกัน
พอกู้ภัยมาเอ้าทำไมไปขู่กู้ภัยด้วยอันนี้ก็งง
ไม่ให้กู้ภัยไปเอาคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาลอะไรแบบนี้นะฮะ
เหตุการณ์เล่าย้อนแบบนี้นะฮะ
มีคนขับรถเบ้นรุ่นอีสองร้อยสีดำ
ทะเบียนพพนหนูหกสองหนึ่งหนึ่งกรุงเทพ
ยิงปืนข่มขู่ระหว่างที่รถจักรยานยนต์กับคนขับรถเก่งเขามีปัญหารถชนกัน
แล้วก็มีการชกต่อยกันบนสะพานไทยญี่ปุ่นพระรามสี่เขตประทุมวันกรุงเทพ
เมื่อกลางดึกของวันจันทร์ที่ผ่านมานะฮะ
เหตุการณ์ตรงนี้ตำรวจไปพบปลอกกระสุนจุดขนาดเก้ามมตกอยู่สี่ปลอก
แล้วก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะแล้วก็มีรถรถเบนท์เนี่ยคันสีดำเนี่ยจอดอยู่
ยางล้อหน้าด้านซ้ายแตกจอดอยู่เลนซ้ายก็ไปตรวจสอบในรถเบ้นไปพบบัตร
รองผู้กำกับการตำรวจภูทรจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ทีนี้ทางด้านของนายชนะชนเปาะแดงผู้บาดเจ็บเขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะ
เขาเนี่ยขับมาขับมอเตอร์ไซค์มาเห็นรถกระบะมันจอดเปิดไฟฉุกเฉินอยู่
ตรงข้างซ้ายเขาขับมาแม่ซ้อนรถกระบาดจอดอยู่เขาก็เบี่ยงไป
เบี่ยงเสร็จปุ๊บรถเก๋งขับตามมาไปชนท้ายเขาเข้า นี้อ่า
รถเขาก็ล้มคว่ำไปตัวแม่เขาก็บาดเจ็บเขาก็บาดเจ็บเขาก็เลยโมโหไปชกคนขับรถเก่งที่มาชนเขาไปทีนึง
ก็เกิดเหตุการณ์แบบทะเลาะอะไรกันแบบนี้นะฮะทีนี้อยู่อยู่เนี่ยรถเบ้นขับมา
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเกิดอุบัติเหตุเลยนะรถเบ้นขับมานะฮะแล้วก็มายิงปืนขึ้นฟ้าหลายนัดคมคู่
บอกว่านี่ฉันเป็นตำรวจนะต้องการจะเคลียร์เคลียร์ไปเสร็จปุ๊บตอนแรกเนี่ยเคลียร์กับคู่กรณีได้แล้ว
สำหรับคนขับรถเก่งที่มาชนนะฮะแต่ติดใจว่าคนขับรถเบนท์เนี่ยมายุ่งอะไรอะ
จะมายิงปืนขู่ทำไมทั้งที่ตัวเองไม่ได้มีปัญหาอะไรกับคนขับรถเบนท์เลย
ตั้งแต่เกิดเรื่องมาก็ไม่ได้มีการคุยกันกับคนขับรถเบนท์เลยว่าจะมาก่อเหตุยิงปืนขู่พวกเขาทำไมอะไรแบบนี้
ส่วนแม่ที่นั่งซ้อนท้ายมาที่บาดเจ็บเนี่ยนะตาขวาปูดช้ำเลยตอนนี้ยังรอผลการตรวจอยู่ว่าจะเป็นอันตรายหรือเปล่า
แล้วก็มีแผลถลอกตามร่างกายยืนยันว่าลูกชายฉันเนี่ยไม่ได้มีปัญหากับรถเบ้นคันนั้นเลย
ที่อ้างตัวเป็นตำรวจเนี่ยแต่ไม่อยากรู้เหมือนกันว่าจะมายิงปืนปืนขู่ทำไม
แล้วจะมาห้ามไม่ให้กู้ภัยมารับฉันไปส่งโรงพยาบาลทำไมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
แย่งโทรศัพท์ลูกลงสายยกมือไหว้ขอนะยังจะไม่ให้เลย พอไหนไหนมันขอมันก็เดินกลับไปที่รถดิพอเขาเดินกลับไปที่รถก็ควักปืนยิงสาดไปเลยนะยิงสิหลายนัดเลย
ทางด้านของพันธุ์ตำรวจโทนรงยิ้มปั่นนะฮะเป็นรองภูมิกับการ

ตำรวจเนี่ยนะที่เป็นเจ้าของรถเบนท์เนี่ย
ได้เดินทางไปพบกับพนักงานสอบสวนนี่คนนี้คนนี้นะเมื่อเช้า
แต่ว่ายังไม่ได้มีการสอบปากคำ
ซึ่งจะต้องตรวจสอบพยานและข้อเท็จจริงทั้งหมดก่อน
ตำรวจคนนี้เป็นคนขับรถจริงหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบ
ชุดสืบสวนเนี่ยกำลังไล่ดูกล้องวงจรปิด

ส่วนกล้องหน้ารถของกู้ภัยมีรายงานว่า
ตำรวจนายนี้เอาไปด้วยแต่ว่ายังไม่ได้เอากลับมามอบให้
กับพนักงานสอบสวน ขณะที่พลตำรวจโทมนตรียิ้มแย้มผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองบอกว่าตอนนี้ได้รับรายงานแล้ว นะฮะตำรวจนายนี้ถูกขอตัวให้ไปช่วยราชการสังกัดกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสองตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาในฐานะเป็นถึงผู้บังคับบัญชาเนี่ยก็จะมีการตั้ง
คณะกรรมการตรวจสอบข้อที่จริงโดยเฉพาะพฤติกรรมพฤติการที่ไป
ยิงปืนขึ้นฟ้าข่มขู่เนี่ยเหมาะสมหรือเปล่าเพราะหากเป็นการห้ามปรามเหตุ
สองฝ่ายนะครับไม่รู้ว่าไอ้การยิงปืนขู่ขึ้นฟ้า
เขาต้องการจะห้ามไม่ให้คนขับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย

เป็นการปรามนะคะถ้าเกิดว่าใช่จริงเนี่ย

กู้ภัยบอกว่าเขาไปข่มขู่ไม่ให้กู้ภัยไปรับคนเจ็บ
แถมไปดึงกล้องหน้ารถกู้ภัยออกไปอีก

ก็ต้องมีการสอบปากคำต่อไปนะคะ